เรื่องราวของคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
คือมีลูกชายอยู่คนเดียว

ผ่านไปแล้ว ห้า ปีนะคะ ตอนนี้
แถมยังเอาลูกอายุเก้าขวบ
มาให้คุณแม่วัยเจ็ดสิบห้าปี

อยู่ในบ้านที่เก่าผูกพังและอยู่บนที่ของคนอื่นด้วยนะคะ
หลังจากที่เรื่องราวนี้แชร์ออกไป
มีคนแสดงความเห็นใจแล้วก็ร่วมบริจาคเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งคุณแม่วัยเจ็ดสิบห้าปีท่านนี้
คุณยายท่านนี้บอกว่านอกเหนือจากการช่วยเหลือที่อยากได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออยากเจอหน้าลูกชายมากที่สุดในชีวิตเพราะตอนนี้ก็อา
แล้วนะคะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครราชสีมาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณยายมณีหมวกผา เป็นหญิงชราอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะคะ
ชาวตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
คุณยายท่านนี้นะคะถูกลูกชายเพียงคนเดียวทอดทิ้ง
ผ่านมากว่า ห้า ปีแล้ว หนีไปทำงานในกรุงเทพมหานคร
และทิ้งลูกชายอายุเก้าขวบให้คุณแม่ต้องเลี้ยง
สภาพที่อยู่อาศัยเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ
มุงสังกษีสภาพเก่าผูพังแถมยังปลูกในผืนดินของคนอื่นอีกด้วย
ทำให้ทั้งสองชีวิตมีสภาพความเป็นอยู่ยากลำบาก
และหลังจากที่เรื่องนี้เผยแพร่ออกไปมีทาน้ำใจจากประชาชน
ติดตามข่าวสารจากทั่วทุกสารทิศพากันไปเยี่ยม
พากันไปให้กำลังใจคุณยายมณีเป็นจำนวนมาก
และมีการบริจาคข้าวสารอาหารแห้งสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับคุณยายและหลาน
ให้ได้ใช้ไปนานอีกหลายปีค่ะ
ส่วนเรื่องของความช่วยเหลือเบื้องต้นเกี่ยวกับเงินนะคะ
พมนครราชศรีมามอบเงินให้กับเด็กชาย
เพียรพัฒน์หมวกผาหลานชายวัยเก้าขวบ

จนกว่าจะอายุครบสิบแปดปี
ด้านบ้านพักเด็กและครอบครัวนครราชศรีมา

และทางอำเภอบัวใหญ่เองก็มอบเงินค่าใช้จ่ายให้ สองพัน บาท
และมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพิ่มเติมด้วย
นอกจากนี้ค่ะนายวิเชียรจันทรโนไทย
ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมายังได้ให้เด็กชายเพียรพัฒน์นะคะ
เป็นการมอบสิ่งของรถจักรยานเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันค่ะ
ด้านคุณยายมณีได้กล่าวขอบคุณทุกกำลังใจจากประชาชนชาวไทยทั่วทุกสารทิศที่ได้มอบสิ่งของให้นะคะ
ทำให้ลูกชายหลังจากได้มีการประกาศตามหาสื่อต่างแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววติดต่อกลับมาเลยค่ะ
ซึ่งคุณยายก็ไม่รู้ว่าลูกชายจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้างนะคะ
เนื่องจากไม่มีใครสามารถติดต่อกับลูกชายของคุณยายได้เลยค่ะ
ตั้งแต่แม่บ่ทันมีอั่นเพิ่นมาซอยนี่แม่ก็คิดคิดมาตลอด
รถคันใดมา โอ้ยเสียงลูกมาตัว
เสียงหมาเห่าฮอก โอ้ยลูกกูเคยมายามนี้ยามนั้น
แม่ก็เลย เขาบ่มาหลายแม่ก็เลยเพิ่นมาซอยมา
อย่างแม่กินเทียบนอนหลับแม่ก็ได้นอนเดี๋ยวนี้
แต่กินนั่งกินแต่น้ำตาก็ช่วยเขา
โอ้โหกินกับน้ำตา
น่าสงสารนะคะคุณยายบอกว่าเลี้ยงหลานคนเดียวไม่ว่านะ
ลูกชายที่บอกว่าไปทำงานในกรุงเทพหายไปห้าปีแล้ว
อนุญาตนะหายหัวไปห้าปีแล้ว
ป่านี้ไม่เคยติดต่อคุณยายมาอีกเลย
แล้วห้าปีผ่านไปส่งเงินมาให้เพียงห้าร้อยบาท
เฉลี่ยตกปีละร้อยค่ะ ยังไม่พอนะคะ
คุณยายบอกว่าคือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย
เป็นเงินที่ช่วยประทังชีวิตระยะห้าปีที่ผ่านมา

ครั้งจะให้ไปทำงานก็ไม่ใช่
เบี้ยยังชีพก็ได้เดือนละเจ็ดร้อยบาท
บาทเลี้ยงทั้งท้องตัวเองแล้วก็เลี้ยงทั้งหลานชายด้วย
คุณยายบอกว่าคือฟังจากสิ่งที่คุณยายเล่าเมื่อกี้
รถคันไหนขับผ่านมาก็คอยคอยดูว่าใช่รถของลูกชายไหม ได้ ชะเง้อมอง

ก็หันไปมองว่ามีคนมาหรือเปล่า

นี่แหละนี่แหละพอสื่อนำเสนอข่าวออกไปนี่นะ
คุณยายบอกว่าหวังว่าวันแม่ปีนี้
จะเป็นการรอคอยที่สิ้นสุดลงสักที

นอกจากนี้นะคะคุณยายบอกว่า
พอมีคนเข้ามาช่วยแบบนี้เบาใจไปเรื่องหนึ่ง

แล้วก็มีสิ่งของอุปโภคบริโภคพอยังชีพแล้วนะคะ
คุณยายบอกว่าหน้าที่ตอนนี้ก็คือเลี้ยงหลานชายให้ดีที่สุดค่ะ